เอาละครับมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีด้านการศึกษากันบ้างดีกว่า
เขาบอกว่ากิจกรรมนี้มีทั้งเรื่องราวที่เราจะได้ศึกษาทุนดี
ทุนดีฟรีทั่วโลก

เราเรียนเก่งอยากได้ทุนดีที่ไหนนะ
เขาบอกว่าฟรีได้ทั่วโลกเลยไปงานนี้งานเดียวนะครับ
ปรึกษารุ่นพี่คณะดังก็สามารถไปปรึกษารุ่นพี่ได้
รุ่นน้องอยากเป็นแบบพี่จังเลย

ไปงานนี้ฮะเป็นงานที่จัดขึ้นนะครับ
ในการชูแนวคิดที่ว่ารู้ตัวเองรู้อนาคต
เรื่องนี้ติดตามได้จากรายงานฮะ สมาคมเพื่อนชุมชน ร่วมกับจังหวัดระยอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบแปด และศึกษาธิการจังหวัดระยอง จัดกิจกรรมมหกรรมการศึกษาระยอง Education Expo สองพันสิบหก ครั้งที่ สาม ที่จังหวัดระยอง ภายใต้แนวคิด รู้ตัวเอง

เพื่อมุ่งพัฒนาขีดความสามารถด้านการศึกษา
สร้างแรงบันดาลใจสร้างโอกาสใหม่

ได้ร่วมค้นหาตัวเองผ่านกิจกรรมต่าง
เพื่อการวางแผนการศึกษาที่ตรงกับทักษะของตัวเอง
และนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาที่มีคุณภาพ
อดคล้องกับตลาดแรงงานยุคใหม่
ทันกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก

กระแสการรักษาสิ่งแวดล้อมและกระแสความคิดสร้างสรรค์
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ที่ครอบครัวต้องมีส่วนร่วมในการวางอนาคตของลูกหลานให้มีคุณภาพ
กิจกรรมในงานแบ่งออกเป็น เก้า โซน
ได้แก่โซนมหาวิทยาลัยแห่งอนาคต

โปรแกรมนำสู่ทางแห่งอนาคต
นิทัศกาลสมาคมเพื่อนชุมชน

ซึ่งมีหัวข้อการบรรยายที่น่าสนใจจากนักวิชาการ

นอกจากนี้ภายในงานยังมีรุ่นพี่จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาต่าง

และนำข้อมูลที่เป็นทางเลือกอาชีพในอนาคต
พร้อมทั้งเทคนิคการเตรียมตัวเข้าศึกษาสายอาชีพ

โดยได้รับความสนใจจากครูผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษา
จากสถาบันการศึกษาในจังหวัดระยองจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่งเป็นจำนวนมาก